ของลุงตู่ลุงป้อมทีนี้ดิฉันพามาดูลุงตู่ถอดเสื้อหน่อยละกันค่ะ
อย่าตกใจถอดเสื้อทำไมเอาเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ
โชว์รอยสักของลุงตู่จริง มี ลุงตู่มีรอยสักด้วยเหรอ
มีเต็มตัวเลยค่ะคุณผู้ชมไม่เคยเห็นใช่ไหม
ลองดูพร้อมกันค่ะ สวัสดีนะครับวัยรุ่น ยอมเป็นเสือที่เงียบเหงานะครับ
ดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอน นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ อัน นี้คืออะไรอย่าง
ยุคนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประยุทธ์ไม่ช่วยนะครับ
ยิงไม่เข้านะคะ อันนี้คือยิงไม่เข้าค่ะ อันนี้ยิงไม่เข้าค่ะ
อันนี้ก็ยิงไม่เข้านะคะ ถ้ารีวิว ยิงไม่เข้าค่ะ
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นรอยสักลุงตู่
ถูกต้องแต่เอ๊ะลุงตู่ดูผอมสู้ไปหรือเปล่าคะเนี่ย

คือเป็นคนหน้าเหมือนเป็นคนหน้าคล้ายคุณ

ไหมเออแล้วเขาก็พูดถึงพุทธคุณของรอยสักค่ะคือมันยิงไม่เข้าคนไป
เพียบนะล้านกว่าวิวนะคุณแล้วแต่ละคนเนี่ยแหมคือก็ถามทั้ง
เรื่องของรอยสักแล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับความน่าคล้ายค่ะ
บางคนก็บอกโอ๊ยเหมือนลุงข้างบ้านมากเลยนี่เป็นคู่แฝด
ลุงตู่ใช่ไหมนี่ลุงผอมลงหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าออกจากบ้านระวังตัวด้วยนะลุง
ทีนี้อันหนึ่งที่ดิฉันเข้าไปดูมันมีคอมเมนต์
คอมเมนต์ที่ใช้ว่าประยุทธ์ชันโอชา
ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคุณเป็นใคร
เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าพูดนะใครที่เคยติดตามเนี่ยจะอ๋อเลยอะ
เพราะว่าคุณลุงท่านนี้คุณลุงเชียงรายเนี่ยลุงตู่เชียงรายเลยนะ
เคยดังในโลกโซเชียลมาแล้วคือในติ๊กต๊อกกากะทิเนี่ยเขาโพสต์ภาพ
ตอนนั้นนี่ตอนที่คุณลุงนั่งพักจากการทำนาแล้วก็เฉาะฝรั่งกินไง
แล้วตอนนั้นคนก็ตกอกตกใจอู้นี่คือเหมือนกับลุงตู่มากเลยหนีมาอยู่นาเหรอ
เนี่ยยอดวิวคลิปนี้คนดูไปประมาณเก้าล้านหกแสนกว่าวิวอะคุณ
นี่ค่ะลุงตู่เชียงรายเนี่ยแกก็มีลูกสาวนะถามว่าลูกสาวฝาแฝดหรือเปล่า
เปล่าค่ะลูกสาวเนี่ยน่ารักมากเป็นคนถ่ายคลิปของคุณพ่อเนี่ย
มาลงให้ชาวโซเชียลได้ชมกันเพียบเลย ตอนนี้คนไม่สนใจคุณพ่อตู่แล้ว
สนใจลูกสาวแล้วดูสิ โอ้สวยจัง ใช่ สวยมากค่ะเนี่ยก็
เนี่ยนะคะก็มีทั้งคลิปลูกมีตัดสลับกับคลิปพ่อบ้าง
ยอดวิวนี่ก็เยอะๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ เออนี่จริงๆคนหน้าเหมือนพลเอกประยุทธ์เนี่ยหลายคนนะ
ยังไม่หมดยังมีอีกค่ะอีกคนนึงที่เอามาให้ดูคนนี้เขาก็ดังนะ
ตอนนี้มันเป็นตลกแล้วให้ดูค่ะคุณลุงคุณลุงพยาวลุงเยา
ที่บอกว่าเป็นเงาของพลเอกประยุทธ์นี่นี่นี่นี่ค่ะเป็นชาวนครสวรรค์นะ
ทั้งหน้าตาทั้งเสียงทั้งท่าทางเหมือนเลย

มีผลงานทั้งหนังทั้งละครนี่เพียบเลยทีนี้ขอเอาสามคนมาเทียบเทียบเทียบ
คนแรกนี่คือพี่เยา คนที่สองตัวจริง และคนที่สามลุงตู่เชียงราย
คุณผู้ชมมันละไม้คล้ายกันหมดเลยเนาะ
ว่าลุงตู่เชียงรายเนี่ยเหมือน คิ้วเนี่ย เหมือนใช่ไหม
เหมือน แต่คือพี่เยาน่ะท่าทางเสียงนี่คือจังหวะนี้ได้เหมือนนายกเลยอะ
นั่นฮะ นะฮะก็เป็นสีสันข่าวการเมืองให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ